คุณผู้ชมฮะกลับมาติดตามข่าวกันต่อนะครับ
มาดูเหตุระทึกที่เกิดขึ้นที่จังหวัดตรังนะครับ
เป็นเหตุที่เจ้าหน้าที่หน่วยสวาสตร์แล้วก็ตำรวจหลายชุดเลย
เข้าไปล้อมจับกลุ่มผู้กองจอย
ผู้กองจอยเป็นอดีตผู้ต้องหาฆ่าสามศพ
และผันตัวเองมาเกี่ยวกับเรื่องของการฟอกเงินนะครับ
ตำรวจหน่วยสวาสตร์และตำรวจอีกหลายชุด
ล้อมจับกลุ่มโดยใช้เวลา ห้า ชั่วโมง
คุณผู้ชมไปดูปฏิบัติการครั้งนี้นะครับ

ต้องใช้ทั้งหน่วยสวาสตร์แล้วก็ชุดปฏิบัติการหลายชุดนะครับ
เพราะว่าผู้ต้องหารายนี้
เคยประกาศกล้าวออกมาจะขอสู้ตาย

ตำรวจก็ต้องทำงานด้วยความรัดกลุ่มสิคุณนะ

แน่นอนฮะหน่วยสวาสตร์ก่อนเลยชุดปฏิบัติการพิเศษศรีตรัง
พร้อมกับตำรวจชุดตรวจยาเสพติดภูทรจังหวัดตรัง
ตชดเข้าปิดล้อมตรวจค้นภายในบ้านเลขที่ สองร้อยสี่สิบทับสองหก
หมู่สามตำบลบ้านโพอำเภอเมืองตรังนะครับ
ซึ่งเป็นทาวน์ฮาวส์สองชั้นปลูกติดกันหกหลัง
เป็นบ้านพักของร้อยตำรวจเอกวิทยาขวัญดำ
หรือว่าผู้กองจอยอายุสามสิบเจ็ดปี
ผู้กองจอยเป็นอดีตรองสารวัตรสืบสวนสพบาเจาะจังหวัดนราธิวาส
แล้วก็มีภูมิลำเนาตามบัตรประชาชนนะครับ

ซึ่งภูมิลำเนาตามบัตรประชาชนไม่ได้อยู่ที่บ้านหลังนี้
แต่สายสืบเขาสืบทราบว่าผู้กองจอยมาพักอาศัยที่บ้านหลังนี้นะครับ
การจับกลุ่มผู้กองจอยเพราะผู้กองจอยเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลจังหวัดตรัง
ลงวันที่ ห้า พฤษภาคมปี หกสาม ฐานกระทำความผิด
มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตนะครับ
แล้วก็ยังปลอมแปลงเอกสารราชการและใช้เอกสารปลอม
แล้วก็ยังเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลจังหวัดทุ่งสงศ์
ลงวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมปี หกสอง นะครับ
ฐานกระทำความผิดฟอกเงินมีอาวุธปืนไว้ในครอบครอง

อย่างที่บอกไปการจับกลุ่มครั้งนี้ต้องทำด้วยความรัดกลุ่มใช่ไหมคุณ
คือก่อนหน้านี้ตำรวจได้รับรายงานจากสายลับ
ว่าพบเห็นผู้กองจอยหรือว่าร้อยตำรวจเอกวิทยา
ซ่อมประตูของบ้านพักหลังดังกล่าว
ทีนี้ครับได้มีการวางแผนเข้าจับกลุ่มโดยคำนึงถึงความปลอดภัย
เนื่องจากร้อยตำรวจเอกวิทยาเคยประกาศกล้าวว่าจะขอสู้ตาย
หากตำรวจจะเข้าจับกลุ่มเขาหมายจับสองหมายสองปีเนี่ยนะฮะ
แล้วก็เขาก็พกอาวุธปืนติดตัวตลอดเวลา
ทีนี้ครับเมื่อสืบทราบแล้วก็จัดชุดในการเข้าจับกลุ่ม
แรกคือชุดสืบของกองกับการสืบสวนภาคเก้า

ปรากฏว่าพอจะเข้าไปเห็นผู้กองจอยอยู่หน้าบ้านใช่ไหม
พอเห็นเท่านั้นแหละผู้กองจอยวิ่งหนีเข้าบ้านไป
ทีนี้ก็ต้องใช้ชุดของหน่วยสวาสตร์

บุกเข้าบ้านครับเปิดประตูเหล็กเข้าไป

ผู้ต้องหาวิ่งหลบหนีออกไปประตูด้านหลังชั้นสอง
แต่ผู้ต้องหาเนี่ยพลาดท่าร่วงลงทะลุฝ้าเพดานแล้วก็หลังคามาที่บริเวณชั้นหนึ่งนะครับผู้ต้องหาได้รับบาดเจ็บถูกกระเบื้องหลังคาแล้วก็ฝ้าเพดานเนี่ยบาดที่บริเวณหน้าแข้งด้านขวาผู้ต้องหายังไม่ลดละความพยายาม

จนชุดปฏิบัติการพิเศษศรีตรังหน่วยสวาสตร์
ที่ประจำจุดอยู่ภายในบ้าน
แล้วก็ล้อมอยู่รอบบ้านสามารถจับกลุ่มได้ในที่สุด
อย่างที่บอกไปคุณใช้เวลาในการปิดล้อมบ้านพักแห่งนี้
และสามารถจับกลุ่มได้ใช้เวลา ห้า ชั่วโมงครับ
จากการตรวจค้นตัวของผู้กองจอยนะคุณ
พบอาวุธเยอะเลยนะครับอาวุธปืนรีวอเวอร์
ขนาดจุดสามห้าเจ็ดสแตนเลสไม่มีหมายเลขทะเบียน
จำนวนหนึ่งกระบอกเครื่องกระสุนปืน
ขนาดจุดสามห้าเจ็ดหัวทองแดงสองนัดเหน็บอยู่ที่เอว
ตรวจค้นภายในบ้านอย่างละเอียดก็พบอาวุธปืนประดิษฐ์เอง
ขนาดจุดสองสองทำด้วยทำด้วยไม้นะฮะไม่มีหมายเลขทะเบียน
จำนวนอีกหนึ่งกระบอกนะครับพร้อมด้วยเครื่องกระสุนปืน
ขนาดเบอร์สิบสองจำนวนหนึ่งนัดวางอยู่บนโต๊ะไม้หน้าบ้าน

เบื้องต้นผู้ต้องหารับว่าอาวุธปืนขนาดจุดสามเจ็ด
พร้อมด้วยเครื่องกระสุนปืนขนาดเบอร์สิบสองนั้นเป็นของเขาจริง
ส่วนอาวุธปืนแบบประดิษฐ์เองขนาดจุดสองสอง

ทั้งหมดทั้งมวลตำรวจยึดของกลาง
จำนวนเจ็ดรายการนำส่งพนักงานสอบสวน

ทำไมตำรวจถึงต้องจัดชุดหน่วยสวาสตร์
เคลื่อนที่เร็วชุดสืบสวนมามากมายขนาดนี้

คือปีห้าเก้านะฮะร้อยตำรวจเอกวิทยาหรือผู้กองจอยเนี่ย
ตกเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับคดีอาญา
ในคดีที่ใช้อาวุธปืนยิง
นายแวมะมูคอรีวามิงชาวจังหวัดนราธิวาส
ยิงนางยารีดาสแมอาลี
แล้วก็ยิงนางสาวฟาตินมะรวมสามศพนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บริเวณหน้าสุขสมบูรณ์รีสอร์ท
ถนนสายตรังพัทธลุงในช่วงเดือนพฤษภาคมปีห้าเก้า
แต่ร้อยตำรวจเอกวิทยาได้ต่อสู้คดี
แล้วก็สารพิจารณายกฟ้อง
จนกระทั่งนั้นมาถูกจับกลุ่มตามหมายจับคดีค้างเก่า
ฐานกระทำความผิดฟอกเงินและมีอาวุธปืนไว้ในครอบครองอีกสองหมาย
ก็ถือว่าเป็นการจับกลุ่มผู้กองจอยในสองความผิดนี้
ส่วนความผิดฐานฆ่าคนตายก่อนหน้านั้นถือว่ายกฟ้องไปแล้ว
แต่ที่ต้องจัดชุดเข้ามาจับกลุ่มเพราะว่าถือว่าเป็นบุคคลอันตรายคนหนึ่ง
ที่พกอาวุธปืนแล้วก็ขู่ที่จะสู้ตายหากตำรวจจับกลุ่มนะครับ